วันนี้สามพ่อแม่ลูกที่ชาวโซเชียลตั้งฉายาว่าครอบครัวหัวร้อน
ได้เปิดใจผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงกรณีที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวมีกิริยาวาจาที่รุนแรง
เวลาที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่นนะครับ
บอกว่าเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาครอบครัวของเขาเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำมาโดยตลอด

จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
ถึงความอารมณ์ร้อนกันทั้งครอบครัว
โดยได้เปิดใจถึงสาเหตุที่อารมณ์ชุนเฉียวว่า
วันนั้นเธอโดนใบสั่งข้อหาจอดรถในที่ห้ามจอด
ซึ่งเธอก็ได้พูดจาปกติกับตำรวจ
แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่ฟังพร้อมเรียกกำลังเสริม
ถูกพูดจาข่มขู่และขอตรวจค้นในรถ

ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปทันที
เพื่อต้องการร้องขอความเป็นธรรม
ก่อนจะเกิดเหตุชุนละมุนบานปลายตามที่เห็นในคลิป
ส่วนกรณีที่ลูกชายต่อยตำรวจนั้น
เพราะต้องการปกป้องแม่ที่กำลังตั้งคัน
เขามาเรียกกำลังเสริมมาแล้วก็มาขอค้น
แล้วก็เลยมีปากเสียงกันคือว่า

เขาเรียกตำรวจคนอื่นเข้ามา

มึงจะลงมาดีดีหรือจะให้กูใช้กำลังเขาว่าอย่างนี้ในการค้นเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ทำไมคุณมาแบบอย่างนี้อะไรอย่างนี้เราเห็นท่าไม่ดีก็เดินถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
ตอนช่วงชุลมุนเนี่ยที่เขา ต่อยลูกชายเนี่ย เราพยายามถ่ายคลิปแล้วเราถูกตำรวจเขานายหนึ่งอีกอีกนายหนึ่งเข้ามาบีบคอ ไว้แล้วโทรกระแทกไปที่รถอะอีกรอบหนึ่งแล้วโทรศัพท์มันมันหล่นอยู่ในกระเป๋าเรา
ทีเนี้ย ก็พยายามคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายถ่ายตัวเองหันซูมเข้ามาหาตัวเองแล้วก็หันไปถ่ายหน้าเขาอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งเขาเห็นเราถ่ายเขาลดมือลงมาอยู่ระดับนี้แต่เขายังไม่ได้ดึงมือออกจากตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนถูกกระทำหมดแฟนณชุลมุนตอนนั้นเขาก็ถูกตำรวจนายที่ นายหนึ่งเลยแต่ไม่

ทีมข่าวได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่านายพยอมไม่เคยมีประวัติคดีร้ายแรงมีเพียงคดีลักทรัพย์นายจ้างที่สภ.บางบัวทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้น
ซึ่งขัดแย้งกับเหตุผลที่ครอบครัวนี้เคยอ้างสาเหตุที่ไม่ชอบตำรวจเพราะนายพยอมเคยถูกจับ
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองและไม่ได้รับการประกันตัว ทั้งนี้สามีและลูกชายยอมรับว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ยอมใคร
โดยวันเกิดเหตุมีอารมณ์ร้อนจึงแสดงกิริยาวาจาไม่เหมาะสมรวมถึงกระทำรุนแรงกว่าเหตุจริงจึง
อยากจะเข้าไปขอโทษตำรวจสภ.มาบตาพุธและชาวจังหวัดระยองที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
พร้อมอยากวอนให้สังคมเห็นใจว่าที่ผ่านมาตนเองและครอบครัวเป็นผู้ถูกกระทำมาโดยตลอด
ไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจผิดนะครับคืออยากให้ทุกคนฟังเหตุผลของทางเราก่อนว่า
เพราะเหตุใดถึงได้เกิดเหตุแบบนั้นนะครับดูที่มาที่ไปก่อนว่าเหตุมันเกิดจากอะไร
ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ สิ่งที่ที่เราทำลงไปบางทีมันก็เกินขอบเขตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับใช่ฮะก็จะไปขอโทษทาง ทางตำรวจแล้วก็ชาวระยองด้วย
ก็อยากให้สังคมเข้าใจแล้วก็มองเราในอีกแง่มุมนึงอะค่ะว่าที่เราหัวร้อนไปเนี่ยคือช่วงนั้นมันเป็นอารมณ์นะ
จุดหนึ่งที่เราถูกกระทำแล้วก็อยากให้สังคมมองเราในในอีกแง่หนึ่งจริง
ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แรงเสมอไปทุกทุกครั้งอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีเหตุผลของเราตลอด
นอกจากนี้หลังคลิปเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองถูกเผยแพร่ออกไปครอบครัวก็เกิดความเครียด
เพราะถูกกระแสโซเชียลถล่มอีกทั้งยังถูกขุดคุยคลิปเหตุการณ์วีรกรรมโต้เถียงในพื้นที่ต่างๆออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งครอบครัวก็ยืนยันว่าสาเหตุที่ต้องยกโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปทุกครั้งเพราะต้องการบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าใครผิดใครถูก
โดยยืนยันว่าทุกครั้งและทุกเหตุการณ์ครอบครัวคือผู้ถูกกระทำทั้งสิ้น
ส่วนสาเหตุที่ชอบอ้างว่าเรียนจบคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นางสาวฮาไทยรัฐยอมรับว่าเป็นเพียงแค่การแอบอ้าง
เพราะไม่อยากให้ใครมารังแก และต้องการให้รู้ว่าเธอก็รู้เรื่องกฎหมายเช่นกัน เขาแอบอ้างค่ะไม่ไม่ไม่ได้จบจริงค่ะ อันนี้ยอมรับค่ะว่าแค่
อ้าง แค่แบบว่า ให้เขารู้ว่าเราเรารู้กฎหมายนะเราเราคุณการที่คุณจะกระทำกับเราอะถ้าเกิดว่ามันมันไม่รุนแรงขนาดว่าเราโมโหจนต้องถ่ายคลิปเขาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าเขากระทำกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอืมแล้วก็ให้เขาซอฟต์ลงเราสิ่งที่เขากำลังทำกับเราอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ทั้งนี้ครอบครัวยังได้ชี้แจงกรณีป้าจ่อยแจ้งความว่าถูกเธอข่มขู่นั้นไม่เป็นความจริง
เพราะวันเกิดเหตุได้เข้าไปต่อว่าป้าจอยและเกิดมีปากเสียงด่าทอกัน
แต่ไม่ได้มีการข่มขู่หรือนำมีดมาจี้จึงวอนให้สังคมเข้าใจทางครอบครัวด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน